มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ได้โพสต์คลิปผ่านโลกออนไลน์นะคะ
แล้วก็พูดชัดเจนเลยว่าพักประชาธิปัตย์
จะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชาให้เป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะถือว่าขัดกับอุดมการของพัก
และการสืบทอดอำนาจสร้างความขัดแย้ง
ลองไปดูคลิปนี้กันค่ะ ไม่สนับสนุนพลเอกชัดๆเลยนะครับผมไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อแน่นอน ชัดพอไหม ลองฟังช้าๆ ชัดๆ อีกที ผมไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อแน่นอนเพราะการสืบทอดอำนาจสร้างความขัด
และขัดกับอุดมการณ์ของประชาธิปัตย์ที่ว่าประชาชนเป็นใหญ่ ห้า ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจย่ำแย่ประเทศเสียหายมามากพอแล้ว หมดเวลาเกรงใจแล้วครับ ชัดๆเลยนะครับผมไม่สนับสนุน เป็นนายก นี่ไง ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์
ชัดเจนขนาดนี้ว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วพรรคประชาธิปัตย์
จะไปจับมือกับพักไหนในการจัดตั้งรัฐบาล
อันนี้เป็นคำถามจากนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานยุทธศาสตร์ภาคอีสานพรรคพลังประชารัฐค่ะ
ถามกลับนายอภิษฎนะคะว่าถ้าไม่ร่วมรัฐบาล
กับพรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์
จะไปร่วมกับพักไหนล่ะ พรรคเพื่อไทยไหม
ตอนนี้การเมืองมีอยู่สามขั้วก็คือพลังประชารัฐเพื่อไทยประชาธิปัตย์ ไม่ร่วมกับพลังประชารัฐเนี่ยก็แสดงเขา
ไปร่วมกับทาง พรรคเพื่อไทยนะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับไม่รู้ไม่ทราบว่าท่านคิดอย่างนั้นใช่หรือไม่ผมก็ตอบแทนท่านไม่ได้ครับ
ทีนี้ที่หลายคนเคยสงสัยว่าเอ๊ะประชาธิปัตย์จะจับมือกับเพื่อไทยจริงๆเหรอ

แต่หลายคนบอกมันเป็นไปไม่ได้
ประชาธิปัตย์จะจับมือกับเพื่อไทยทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแหละ

นายกอบศักดิ์ภูตระกูลโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็พูดถึงกรณีพลเอกประยุทธ์ไม่ออกมาช่วยพักปราศัยหาเสียง

ซึ่งก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์ยังให้คำปรึกษาพักอย่างใกล้ชิดค่ะ
ทางพักเองก็เตรียมปรับภาพลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์อย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็เลยมีภาพของพลเอกประยุทธ์ที่ดูสบายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ดูน่ารักนะคะ ใช่ใช่ใช่ดูดูไม่ เหมือนโอป้า
เหมือนภาพที่เราเคยเห็นไงนะคะอะทีนี้หลัง
จากแกนนำที่ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคของพรรคไทยรักษาชาติออกมาประกาศเดินหน้าทำกิจกรรมทางการเมืองเนี่ยนะคะตั้งกลุ่มที่มี
ชื่อว่าก้าวต่อไปเพื่อประชาธิปไตยก็มีเป้าหมายต่อต้านการสืบทอดอำนาจ
นายจาตุรนฉายแสงอดีตประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ก็เลยโพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้นะคะ
เสนอให้ประชาชนร่วมกันหยุดการสืบทอดอำนาจของคอสช.
และเลือกพักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับเช่นเดียวกันกับทางด้านของนางสาวธิติมาฉายแสงนะครับ
อดีตผู้สมัครของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
แน่นอนนะฮะก็หมดสิทธิ์ลงเลือกตั้งในครั้งนี้ก็มีการโพสต์ข้อความเหมือนกัน
ขอให้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเข้าคูหากาพรรคฝั่งประชาธิปไตยเขตหนึ่ง
ฉะเชิงเศร้าเลือกพักอนาคตใหม่
เรื่องนี้ทำให้มีการตั้งคำถามกันในวงกว้างว่า
ทำไมอดีตสมาชิกของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
จึงออกมาสนับสนุนพักอนาคตใหม่ล่ะ
แทนที่จะไปเป็นพักเพื่อไทยเพราะว่าแน่นอนตระกูลเพื่อเหมือนกัน
ทำไมถึงเปลี่ยนไปสนับสนุนพักอนาคตใหม่
ซึ่งเป็นพักการเมือง

เพราะว่าถือว่าเป็นภาคการเมืองที่เป็นฝากฝั่งของฝ่ายประชาธิปไตยเช่นเดียวกันนะครับ
อีกหนึ่งท่านนะฮะคือทางด้านของนายแพทย์เหวงโตจิราการอดีตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคไทยรักษาชาติก็บอกว่า
เรื่องนี้นะคนพูดต้องพูดอย่างระมัดระวัง
เพราะประชาชนไม่ใช่ผลไม้จะเทให้กันไม่ได้
ประชาชนที่รักประชาธิปไตยก็ต้องเลือกฝ่ายประชาธิปไตยอยู่แล้ว

ชาติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เขตก็มีสิทธิ์จะแนะนำให้เลือกใครก็ได้
ตามความนิยมความชอบของตัวเอง
แล้วไม่เชื่อกระแสข่าวที่ระบุว่า
เพราะว่ามีความเป็นไปได้ที่จะไปซบคั่วคอสช.
โอ้โหยิ่งโค้งสุดท้ายยิ่งใกล้เลือกตั้งทุกอย่างยิ่งแบบเปลี่ยนได้เสมอนะ
มันเข้มข้นมากคือพักไทยรักษาชาติคนที่ไม่ใช่กรรมการบริหารพัก
ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปี
เขาก็จะสนับสนุนพักไหนก็ได้ช่วยหาเสียงพักไหนก็ได้
ใช่ครับเนี่ยค่ะเพราะอนาคตจะไปซบพักไหนก็ได้ไง
ใช่ถูกไหมฮะนอกจากสิบสี่คนที่ถูกเพิกถอนไป
ไม่สามารถที่จะไปซบใครได้เป็นสิบปี
โอ้โหเข้ม ข้นจริงๆค่ะ นะคะ นะฮะเข้มข้นมาก นะครับ